คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
มีเหตุการณ์ที่สามีไปฆ่าปาดคอภรรยาก่อเหตุเสร็จเนี่ยคว้าลูกเลี้ยงอายุเจ็ดขวบ
วิ่งออกมานอกบ้านตั้งใจจะกระโดดให้รถชนคือตั้งใจจะฆ่าตัวตายตาม
แต่ปรากฏว่ารถกระบะที่จะมาชนเนี่ยเขาก็เบรกคือชนไม่เต็มแรงก็เลยบาดเจ็บ
แต่ก็กลายเป็นว่าบาดเจ็บทั้งคู่ทั้งคนก่อเหตุแล้วก็ลูกเลี้ยงวัยแค่เจ็ดขวบไม่รู้อิโนอิเน่อะไรด้วยครับ
เจ็บไปทั้งคู่นะคะเราก็เลยส่งนักข่าวของเราตามความคืบหน้าให้คุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะบ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวปลูกติดกัน
เป็นลักษณะของอย่างเงี้ยติดกันสี่ห้องห้องที่เกิดเหตุอยู่ห้องริมสุด
ไปเจอกับแม่ของนายพงศกรอู่ทองคนก่อเหตุ
ก็เลยพาทีมข่าวไปดูในห้องพักนะคะก็คือห้องพักที่เกิดเหตุนี่แหละ
ก็ปรากฏว่าก็ล้างทำความสะอาดคราบเลือดอะไรกันแล้ว ก็เพื่อนบ้านเอาผ้าที่เปื้อนเลือดไปเผาทิ้งละ
ตั้งแต่เมื่อวาน คุณภูริพัฒน์นักข่าวของเราก็คุยกับแม่ของคนก่อเหตุ
ซึ่งเจ้าตัวก็อยู่ในสภาพที่อ่อนเพลียนะคะเล่าให้ฟังว่าลูกชายกับภรรยาที่เป็นผู้ตายเนี่ยค่ะ
คบหากันมาสามปีได้ก็มาอยู่ที่ห้องเช่าห้องนี้เมื่อช่วงปีใหม่
ลูกเลี้ยงวัยเจ็ดขวบก็มาอยู่ด้วยนะคะที่ผ่านมาไม่มีปัญหาอะไรกัน
ลูกชายก็เลยเครียด วันเกิดเหตุเหมือนกับเมาด้วยดื่มเหล้าเมา
แต่แม่ของคนก่อเหตุบอกว่าก็ไม่คาดคิดนะว่าลูกชายจะกล้า
ลงมือก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่
อยู่ในเหตุการณ์เลยค่ะนายกฤษณะเขียวเรืองเป็นน้องชายของ
ผู้ตายนะคะ เขาอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นเลยแล้ววันนี้เขา
พาแม่กับพี่สาวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพง
เพชรเพื่อประกอบสำนวนคดีแล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอก
ว่าเมื่อวานวันเกิดเหตุเนี่ยนะพี่สาวให้เขาเนี่ยช่วยขับรถมาเก็บ
ของที่ยังเหลืออยู่ในห้องพักห้องนี้ พอไปถึงห้องพักพี่
สาวก็เข้าไปในห้องตัวหลานสาววัยเจ็ดขวบก็ลงไปด้วยแต่ว่า
ตากับยายเจ้าของหอพักเอาเด็กไปเล่นนะคะเอาไปกอดไปหอม
ตามภาษาผู้ใหญ่ หลานวัยเจ็ดขวบก็เลยไม่ได้เข้าไปในห้อง ระหว่าง
นั้นนายกฤษณะบอกว่าได้ยินเสียงพี่สาวกรี๊ดกรีดร้องอยู่
สองครั้ง หลานสาวก็ตามมาจะเข้าไปปรากฏว่าประตูห้องถูกล็อก
จากด้านใน นายพงศกรคนก่อเหตุเดินออกมาจากห้องค่ะ เดิน
ออกมาในลักษณะที่ว่าถือมีดออกมาด้วยอะแล้วก็เดินพุ่ง
ออกมาเลยจะมาแทงนายกฤษณะ เขาบอกว่าเขาหลบทันนะหนี
ทันนะนายพงศกรก็ล็อกคอหลานสาววัยเจ็ดขวบก็คือลูกเลี้ยง
นะคะพาตัวไปแล้วก็วิ่งไปตัดหน้ารถให้รถชน
แต่ผมคิดว่าถ้าไม่ได้ตาสองคนนี้ก็อาจจะไปอีกนะครับหลาน
คือถามมาในห้องผมไม่เห็นเพราะเขาล็อกห้องครับ พอผม
บอกนักกิจนักกิจไปดูแม่หน่อยพอผมไปดูเขาล็อก
ห้องผมก็พยายามดันดันถีบปั๊บเปิดประตูมาหลุดมา
นี้เขาก็วิ่งถือมีดวิ่งมาเสียบผมอีกทีนึง
ผมก็วิ่งหนีแล้วผมบอกว่ากูไม่เกี่ยวอะไรกับมึงด้วย
ผมพูดอย่างนี้เนอะ พอหันหลังมาอีกทีนึงเขาไปล็อกคอหลานลงไง
โอ้เหรอ ครับ ล็อก

มันก็ไม่ได้เชิงอุ้มใช่ไหมคือเหมือนแบบอุ้มแล้วก็แบบเดินไปเหมือนเดิม
ตอนนั้นเขาไม่มีสตินะเขา

พอชนปั๊บนี้ผมก็วิ่งไปดูป้าคนเจ้าของห้องเช่า
บอกหนุ่มมาดูพี่เจี๊ยบก่อนผมไปดูได้แบบคือหมดสภาพแล้วไง
มือมือเลือดเต็มแล้วแล้วผมก็ตัดสินใจได้

ว่าผมต้องเลือกคนที่มีชีวิตก่อน
เนี่ยนายกฤษณะคนนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าไม่คาดคิดเลยนะคะ

เพราะว่าพี่สาวเคยเล่าให้ฟังว่าก็ตกลงกันได้แล้ว
ก็เหมือนกับแยกย้ายกันแยกกันอยู่ก็มาเก็บข้าวเก็บของ

ครับหลังจากนั้นนักข่าวของเรานะฮะ
คุณภูริพัฒน์ก็เดินทางต่อไปที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรครับ
หลังทราบว่านายพงศกรเนี่ยซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุรักษาตัวที่นี่
พงศกรก็มีบาดแผลเป็นแผลถลอกแล้วก็บาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่ง
เนื่องจากว่าก็ถูกรถชนไปนะครับแต่ก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
และตำรวจเนี่ยก็คอยควบคุมผู้ต้องหาอยู่อย่างหนาแน่นเนื่องจากว่าเกรงว่าจะหลบหนีไปครับ
นายพงศกรยอมรับวันที่เกิดเหตุเนี่ยไม่ได้มีปัญหากันมาก่อน
แต่เป็นเพราะว่าเกิดอารมณ์ชั่ววูบเนื่องจากว่าภรรยาไปขอเลิกครับ
แล้วก็กลับไปอยู่บ้านที่พิศนุโลกเคยพยายามคุยกันแล้วตกลงกันไม่ได้
จนถึงตอนนี้ตัวเขาพร้อมรับกรรมที่ทำลงไปครับและยอมรับว่าเสียใจมาก
อยากขอโทษภรรยาที่ลงมือก่อเหตุนี้ขึ้นมาครับ
เพราะว่าชั่ววูบหลายอย่างครับมันปัญหามันไม่เคลียร์ไม่ได้ ครับผมก็มีเรื่องครอบครัวครับ เรื่องครอบครัว ครอบครัวของเรา ทะเลาะอะไรกัน หึ เรื่องในครอบครัว คือเหมือนว่าเขาอยากจะหย่าเรา ครับผมอยากจะไปออกอยากจะออกห่างเราไป แต่ไปโดยที่ว่าไม่บอกไม่กล่าวอะไรสักคำ อืม
มันก็มีบ้างครับ แต่ก็ปงแล้วครับพร้อมที่รับกรรมครับ
รับกรรมรับโทษรับอะไรทุกอย่างที่ทำเข้าไป เสียใจเสียใจครับเสียใจมากๆ
ก็คือ ถ้าจะบอกคือขอโทษจริงๆที่ทำไป เพราะความโมโห ชั่ววูบ
อืมนี่คุณหมอก็อนุญาตให้เราสัมภาษณ์ได้นะในโรงพยาบาลนะครับ
วันพรุ่งนี้ทางแพทย์นะฮะจะอนุญาตให้นายพงศกรผู้ต้องหานั้นออกจากโรงพยาบาลได้
และตำรวจก็จะอายัดตัวดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นทันทีครับ
ขณะที่อาการบาดเจ็บของเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบนะฮะที่เป็นลูกเลี้ยงของนายพงศกรที่ถูกอุ้มไปให้รถชนเนี่ยนะฮะ
คุณหมอเองก็อนุญาตให้ไปเยี่ยมได้ไปดูอาการพร้อมกับภูมิในการของโรงพยาบาลกำแพงเพชร
ล่าสุดอาการของเด็กก็ดีขึ้นแล้วนะครับดีขึ้นมากรู้สึกตัวแล้ว
มีบาดแผลถลอกตามใบหน้ามีแขนหลังก็เป็นรอยถลอกแล้วก็ ใบหูฉีกนะเย็บแล้วนะครับ
รวมทั้งมีศีรษะแตกเล็กน้อยไม่ได้มีอาการน่าเป็นห่วงคาดว่าพรุ่งนี้น่าสามารถกลับบ้านได้แล้วนะครับ
ขณะที่พ่อแท้ของเด็กผู้หญิงวัยเจ็ดขวบคนนี้นะคะนายธวัฒน์คำกลิ่น
ซึ่งก็เป็นอดีตสามีของผู้เสียชีวิตเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเลิกรากับภรรยาไป สามสี่ ปีก่อน
ลูกก็อยู่ในความดูแลของภรรยา ลูกเคยมาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าลูกลูกติดของสามีใหม่
ซึ่งก็เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนกันแต่โตกว่าชอบมาทำร้าย แต่ก็คิดว่าเออก็เด็กอะเนอะ ครับ
เด็กอาจจะพูดแบบพูดกันเลยไปบ้างอะไรแบบเนี้ยซึ่งนายธวัฒน์ก็บอกว่า
ก็เคยไปคุยกับอดีตภรรยานะคะว่าไม่อยากจะให้มีเรื่องมีราวอะไรแบบนี้เกิดขึ้น
ภรรยาก็รับปากว่าจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่แต่ก็ไม่คาดคิดว่า
มีเหตุทำร้ายร่างกายกันจนถึงขั้นเสียชีวิตแล้วก็ลูกสาวของตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ตลอดเวลาที่มาเฝ้าดูอาการลูกสาวก็เห็นผู้ต้องหาก็แค้นนะ
คือในใจก็แค้นนะอยากจะเข้าไปทำร้ายแต่ก็คิดว่าเออทำไปก็ไม่มีประโยชน์
ปล่อยให้เป็นไปตามเวรกรรมก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายดีกว่า

เหมือนเคลียร์กันไม่ได้อะไรสักอย่างเนี่ย
ผมไม่เชื่อครับและอีกอย่างลูกลูกผมมันเป็นเด็กมากเลยเล็กมากเลยเขายังทำถึงขนาดนี้
ผมเห็นที่แรกผมทำใจไม่ได้ครับผมผมแบบแทบอดใจไม่ได้ครับเพราะว่าเขาอยู่เตียงแบบข้างกันครับผม
นะผมเวลาเดินผ่านอย่างเงี้ยผม เหมือนอยากแวะไปแบบมือลั่นสักทีสองทีอะไรอย่างเงี้ยผม ผมก็แบบ เขา
ตำรวจเขาก็บอกว่าอย่าไปทำเลยมันไม่คุ้มหรอก ครับผมมันไม่มันไม่คุ้มหรอกเพราะเรายังมีลูกอยู่อะไรอยู่
คือทางนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องกฎหมายไปอะไรไปอย่างนี้
ก็ถูกต้องแล้วก็ต้องปล่อยให้ เป็นไปตามกฎหมายนะ นายธวัฒน์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำลูกสาวไปให้ยายดูแลไว้ระยะหนึ่งก่อนนะคะ อืมใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวตัวเองจะเอาไปเลี้ยงดูต่อที่จังหวัดปฐุมธานีเดี๋ยวจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยแหละ
สัญญาว่าจะเลี้ยงดูลูกสาวเป็นอย่างดี
ส่วนอดีตภรรยาที่เสียชีวิตญาติก็นำร่างไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านเกิดในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ก็มีหน่วยงานต่างๆทั้งกระทรวงยุติธรรมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาต่อไป